ติดตามชัดข่าวเที่ยงกันต่อนะครับวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
จะแถลงผลงานรอบ หก เดือนที่ผ่านมาด้านต่างๆนะครับ โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็มีการจัดขึ้นที่สโมสรตำรวจนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็มีพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางเป็นประธานด้วยนะครับ
ติดตามบริการได้กับคุณภาพิมลคังรถศักดาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากสโมสรตำรวจครับ

กล่าวแสดงความพึงพอใจในผลงานดำเนินงานดังกล่าวที่ตอบสนองต่อนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
แม้ที่ผ่านมาตำรวจจะมีภาระเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ยังตั้งใจป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมด้านต่างๆได้ดีอย่างต่อเนื่อง
แต่ผลงานที่ปรากฏก็ยังคงต้องมีการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้นยิ่งกว่านี้
ทั้งด้านการปราบปรามและแก้ไขปัญหานะคะที่เกิดขึ้นให้เป็นไปตามข้อกำหนด
ส่งผลให้ ซึ่งจะมีการส่งผลให้มีการปรับเลื่อนลำดับประเทศไทยจากกลุ่ม Tier สาม ขึ้นมาอยู่ในกลุ่ม Tier สอง watchlist หรือไม่
ก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการคลิปรีพอร์ต
ส่วนประเด็นเรื่องการเฝ้าระวังชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยบ่อยครั้ง
พลเอกประวิตรมองว่านะคะไม่ต้องเน้นย้ำการปฏิบัติงานสิ่งใดเป็นพิเศษเพราะมั่นใจว่าตำรวจนั้นสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดี
รวมถึงมีการประสานงานกับหน่วยข่าวกรองและตำรวจสากลในการแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างต่อเนื่อง
ส่วนเรื่องสวัสดิการของตำรวจนะคะทางด้านพลตำรวจเอกจากทิพย์นั้นก็ได้มีการระบุว่านะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นก็ไม่ได้เพิกเฉยนะคะ
มีการดำเนินงานเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการของงบประมาณในการจัดซื้อปืนรวมไปถึงเสื้อเกราะค่ะ
การแถลงผลงานดังกล่าวนั้นยังคงไม่เสร็จสิ้นค่ะ
เพราะว่ายังอยู่ในลำดับการแถลงผลงานของรองผู้บัญชาการตำรวจ
ที่รับผิดชอบในเรื่องกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
และณเวลานี้ก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสโมสรตำรวจ